ถามคุณผู้ชมถามคุณสืบสกุลด้วย
เวลาที่ขับรถไปแล้วไปติดไฟแดงบางทีไฟมันติดนาน
คุณทำอะไรบ้าง โอ้ผมก็นั่งบ่นอยู่ในรถ
นั่งบ่นอยู่ในรถ อย่างน้อยไม่เดือดร้อน คนอื่น ครับอ่าฮะ
แต่เดี๋ยวจะให้คุณสืบสกุลและคุณผู้ชมดูคลิปนี้ค่ะ ยังไงฮะ
เพจเฮียขับรถเนี่ยเขาโพสต์ไว้ดูนะรถคันนี้ติดไฟแดง
แล้วสงสัยไม่มีอะไรทำมั้งเขาก็เลยตัดสินใจเบิ้ลเครื่องจนควันเนี่ย
มันดำดำแบบนี้เลยดูค่ะ
โอ้โห ต้องการอะไรครับเนี่ย โอ้โหถ้าผมเจอเหตุการณ์แบบนี้ผม

ทานโทษนะคะไม่รู้ว่าไฟไหม้เลยหรือเปล่าเนี่ย
ดูมันดำดำขนาดนี้ผมแจ้งเจ้าหน้าที่เลยเอารถดับเพลิงมาเลยเนี่ยโอ้โหควันขโมงขนาดนี้
แล้วคลิปนี้นะมีคนเอาไปโพสต์ในกลุ่มเฮียขับรถแล้วก็เขียนว่า
คนมาแสดงความคิดเห็นเยอะมากเลย

บอกว่าทำแบบนี้ไม่เท่เลยไม่เกรงใจเพื่อนร่วมทางบ้างเหรอ

แล้วคนด่าเนี่ยคนด่าคนขับรถกระบะดิฉันก็เลยเข้าไปดูคอมเมนต์
หรืออย่างนี้เขาถ้าไม่เบิ้ลแบบนี้เครื่องมันจะดับ

นี่คุณมีคนเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นเจ้าของรถแหละ
ส่งอินบ็อกซ์มาหาเพจเฮียขับรถ
แล้วก็บอกว่าอยากให้เฮียแล้วก็ทุกคนเข้าใจ

มีเพื่อนเลวมากคนหนึ่งยืมไปทำเหตุการณ์แบบนี้ครับ

ถึงแม้ว่าเฮียจะมาคอมเมนต์ชี้แจงแบบนี้แล้วนะ
เพราะว่าคนเขาอินบล็อกมาในเพจเฮียใช่ไหม

บอกอ้าวถ้าเกิดว่าอย่างนั้นใครก็พูดได้สิ

ยังไม่รู้ เหตุผลอะไรที่ต้องมาเบิ้ลแบบนี้โอ้โชว์เก่าเหรอ